แต่เรื่องของความสวยงามวิจิตรการตาที่นี่

แต่ตอนเขียนลงไปแบบนี้ไม่เคยเห็น โอ้ใช่เพราะมือใหญ่เท่าใบลานจะบ้าเหรอ ผมไม่ได้ทำอะไรไม่ดี เห็นที่มือเหรอใบลานอะ ค่ะแต่เนี่ยไม่เคยเห็นเลยขั้นตอนวิธีการจานใบลานแบบนี้หาดูได้ยากมากแล้ว
ซึ่งเป็นศาสตร์โบร่ำโบราณของไทยนะคะ
สมัยอดีตคนโบราณของไทยเขาจะจดบันทึกพระธรรม
คำสอนหรือความรู้เรื่องราวศาสตร์ต่างลงในใบลานถูกไหมคะ
เนื่องจากว่าตัวใบลานเนี่ยเปรียบเสมือนสมุดนั่นเอง

แล้วในยุคสมัยก่อนของไทยเรายังไม่ได้รู้จักการทำกระดาษขึ้นมาใช้
อักษรที่หนุ่มคนนี้เขียนให้ดูคุณดูตัวอักษรสิอ่านออกไหม

เขาจะเขียนเป็นตัวอักษรธรรมอีสานหรืออักษรธรรมล้านช้างนั่นเองค่ะ
เขาจะนำรูปแบบมาจากภาษาบาลีสันสกฤตแล้วมาใช้แบบครบถ้วนเลยอะ
ส่วนแท่งที่เขียนแทนปากกาเขาเรียกว่าเหล็กจานลาน

เหล็กจานลานหรือเหล็กจารึกใบลานนั่นแหละ

เขาจะมีการจารึกลงไปแต่ละครั้งเนี่ยต้องใช้สมาธิมาก
เนื่องจากว่าการเขียนแต่ละครั้งมันยากแล้วเขียนยากไม่พอคุณ
ไอ้เส้นสมุดก็ไม่มี แล้วเขียนผิดก็ไม่ได้ นั่นดิ

ถูกไหมคะแล้วคุณดูลายมือเขาสิ
คือถึงแม้เราจะอ่านไม่ออกแต่รู้ได้เลยว่ามันสวยงามมาก
ก็เป็นอีกหนึ่งความงดงามทางศาสตร์และศิลป์การเขียนภาษา
แล้วมันก็เป็นดิฉันเรียกว่ามันเป็นแบบว่าวิธีการภูมิปัญญาของคนโบร่ำโบราณก็แล้วกัน

เขาบอกว่าหลังจากที่เอาเหล็กจานลงไปเรียบร้อยเนี่ย
มาปาดลงไปเพื่อให้ตัวหนังสือมันเข้มขึ้นชัดขึ้น
ไม่งั้นมันก็จะเป็นลางนึกออกไหมคะ ใช่ใช่

ด้วยการเอาขี้เท่าก้นหม้อสมัยก่อนมาป้ายลงไปนะคะ
เป็นภูมิปัญญาของคนโบร่ำโบราณจริงที่น่านับถือแล้วก็อะ
อยากเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันจะได้นึกถึงหวนถึงอดีตของเรา
โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วก็ตื่นตาตื่นใจเหมือนกันนะ
เพราะว่าไม่เคยเห็นแบบนี้กันได้ที่ไหนง่ายด้วยนะคะ